ช่วงนี้มาดูเรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีรายได้น้อย
แล้วก็ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยไปแล้วนะครับ
เฟสสองนี้นะฮะก็ได้รับเงินเพิ่มในบัตรขึ้นแล้ว
ตอนนี้ทำให้หลายท่านสามารถซื้อของใช้จำเป็นในครัวเรือน
ได้มากขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่านะครับ
โดยนายสรศักดิ์พรมชัยเป็นหนึ่งในผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แล้วก็เป็นหนึ่งในสี่ผู้มีรายได้น้อยของบ้านทางยาว
หมู่ที่ แปด ตำบลคลองควาย อำเภอสามโคก จังหวัดปฐุมธานี
ได้รับวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพิ่มขึ้นแล้วจาก สามร้อย บาทเป็น ห้าร้อย บาท
หลังจากที่เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ได้เดินทางไปยื่นความประสงค์ขอเข้าร่วม
มาตรการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสากรการเกษตรหรือทกศ.
คุณสรศักดิ์บอกว่าดีใจที่ได้รับเงินในบัตรเพิ่มขึ้น
เพราะเงินส่วนนี้ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปได้มาก
และสามารถซื้อของใช้จำเป็นได้มากขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่า
เช่นจากเดิมซื้อข้าวสาร๑ถุงก็สามารถซื้อเป็น๒ถุงได้
แล้วก็น้ำมันพืชหนึ่งถุงต่างจังหวัดเขาก็แบ่งเป็นถุงนะ
ก็สามารถซื้อได้ สาม ถุงนะฮะก็ไปใช้ในครอบครัวได้นะครับ
บาทนะที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มัน มันจะว่าน้อยก็น้อยจะว่ามากก็มากมัน

ก็อย่างที่ผมพูดเราต้องซื้อเพิ่มขึ้นได้อีกเท่าตัว
ขณะอีกหนึ่งท่านนะครับก็คือคุณพยาวอุ้มญาตินะครับ
วัยห้าสิบห้าปีท่านนี้ก็อยู่ระหว่างรอการเพิ่มวงเงินในบัตรอีกสองร้อยบาท
เป็น ห้าร้อย บาทภายในเดือนมีนาคมนี้ และบอกว่าพร้อมฮะที่จะพัฒนาฝึกอบรมอาชีพ
เพราะจะเริ่มกันแล้วนะเมษานี้นะฮะ
แล้วก็มีแผนที่จะขอสินเชื่อเพื่อไปเปิดร้านขายขนมที่ตนเองถนัดด้วยนะครับ
ปีนี้ใครที่ลงรายชื่อไว้แล้วลงทะเบียนไว้แล้ว
แล้วก็จะประกอบอาชีพจะฝึกอาชีพกันก็เตรียมตัวกันได้เลยนะฮะ
ปกติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือจะเป็นเรื่องของเงินช่วยเหลือประจำเดือน
แต่ว่าปีนี้เพิ่มมากขึ้นคือเรื่องของการช่วยเหลืออาชีพ